ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกันนะคะวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณเพื่อนครูเพื่อนครูทั่วประเทศนะคะที่ให้กำลังใจ
แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องที่ที่ให้คุณครูจอม
ทรัพย์นี่มีจุดยืนในสังคม มีจุดยืนมีที่ยืนให้สังคมได้ยอมรับคุณครู เราก็มั่นใจว่าคดีนี้ครูเป็นแกะ

ขบวนการเนี่ยที่ทำกันเป็นขบวนการเนี่ย
เริ่มจ้างนายศัพท์เนี่ยตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
โดยขณะนั้นครูอยู่ในเรือนจำ

ถ้าเกิดศาลตัดสินมานะว่าอ่า

ครูเป็นแพ้จริงอย่างที่เขาเรียกกัน
ก็จะเอาดอกไม้ไปกราบเท้าครูเลย

ตกลงใครเป็นคนขับที่แท้จริงใช่ไหม

พิสูจน์ว่าพิสูจน์ได้ไหมว่าคุณครูไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ
เราพิสูจน์ได้ไหมว่ารถที่ชนเนี่ย

คิดว่าคุณสับวาปีไปไหมสัปดาห์หน้า

แล้วก็เธอเป็นแพ้จริงในความเห็นของผม

รู้สึกปลอดโปร่ง

ที่ที่มาถึงวันนี้จนได้
หลังจากที่รอคอยมาสิบกว่าปี

เรามีความพร้อมที่ อยาก
จะฟังอะ ก็เสียใจ ค่ะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ใหญ่มากนะคะนับตั้งแต่เปิดประเด็นมาแล้วก็มีการสานต่อไปไม่ใช่แค่เฉพาะแกนหลักของข่าวนี้นะคะที่เป็นเรื่องคดีของครูจอมทรัพย์เท่านั้นแต่ว่ามี
ฉลับออกไปถึงขบวนการในการมารับผิดรับโทษแทนมีฉลับออกไปถึงการเดิมพันของคนที่ต่างฝ่ายต่างเชื่อแต่ละฝั่งที่ทำงานในคดีนี้แล้วก็ฉลับออกไปขณะที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่า เป็นความขัดแย้งระหว่างการทำงานของตำรวจ แล้วก็กระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นคนทำคดีให้ครูนะคะ
ข่าวนี้กินพื้นที่มาตลอดแม้กระทั่งภาคประชาชนเองก็ยังแบ่งฝั่ง ที่จะเชื่อแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ก็จบแล้ววันนี้เพราะว่าคุณครูเนี่ยใช้สิทธิ์เต็มทุก ทุกพื้นที่แล้วเท่าที่คุณครูจะมีสิทธิ์ในการขอพิสูจน์ตัวเองนะคะ
จริงๆคดีนี้เนี่ยนะคะจบไปในแง่ของสามศาลแล้วแต่เมื่อพอจบสามศาลแล้วเนี่ยออกมาจากการรับโทษคุณครูเนี่ยก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำก็เลยไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อขอรื้อฟื้นคดี แล้วก็มีการพิสูจน์อะไรอีกมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลที่ถูกเปิดออกมาใหม่ บุคคลที่เป็นบุคคลเก่าในคดีมีการขอพิสูจน์หลักฐานโดยเฉพาะ

มีอีกคนไปบอกตำรวจด้วยก็เลยเป็นที่มาของข้อครหาระหว่างที่มีข่าวนี้ว่าตกลงแล้วคนทำจริงๆเนี่ยไม่ใช่ครูจอมทรัพย์หรือ แล้วถ้าไม่ใช่ครูจอมทรัพย์จริงๆคนที่ทำเนี่ยทำไมมันมีคนอ้างหลายคนนะคะหรือแม้กระทั่งการจับการให้สัมภาษณ์ของพยานคนสำคัญคือคนที่ขี่รถตามรถกระบะคันนั้นมาว่าตกลงจำได้หรือจำไม่
แน่สำหรับป้ายทะเบียนของรถคันก่อเหตุ และจำได้หรือไม่ได้กันแน่สำหรับคนขับ รถที่ก่อเหตุคันนั้น ทุกเม็ดค่ะคุณผู้ชมคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่การต่อสู้เนี่ยจบลงหลังจากที่มีการ อ่านคำวินิจฉัยของศาลฎีกาวันนี้นะคะเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆแล้วก็อ่านจบใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงจบแล้ววันนี้
ยกคำร้องการขอรื้อฟื้นคดีหนึ่งคนที่เป็นแขกรับเชิญของเรา แล้วก็ทำงานเรื่องนี้ให้กับครูจอมทรัพย์นะคะเพราะเห็นว่าครูเนี่ยน่าจะ ไม่ผิดก็เลยดำเนินการในการช่วยเหลือครูนะคะแล้วก็ไปฟังคำตัดสินวันนี้ด้วยนะคะเคยเป็นแขกรับเชิญของเราตอนนี้อยู่ที่นครพนมบินไปตอนเช้าค่ะเราจะคุยกับรองประธานศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
สินธารานนท์นะคะ คุณมงคลกิจสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมไทยรัฐทีวีครับสวัสดีครับ ค่ะ คุณมงคลกิจนั่งฟังตั้งแต่นาทีแรกจนจบถูกไหมคะ ก็ตั้งแต่นาทีแรกจนจบแล้วไม่หลับครับ ยังไงนะคะ ตั้งแต่นาทีแรกที่ ท่านผู้พิพากษาเป็นคนตัดเอกสารคำวินิจฉัยของศาลฎีกาศาลสูงที่กรุงเทพส่งมาที่นครพนม ค่ะ

ศาลยกไหมฮะศาลยกหมายความว่าคือศาลศาลคือศาลยกยกเขาเรียกว่าอะไรยกยกคำร้องก็หมายความว่าครูเนี่ยก็มีความผิดตามเดิมแต่ครูพ้นโทษออกมาแล้วถูกไหมครับ นะแต่ในมุมของผมในในกระบวนการสำนวนของชุดใหม่เนี่ย ในมุมของผมคือการวินิจฉัยขอค่ะ งศาลเนี่ยตอนนี้เป็นที่สาธารณะแล้วเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลก็น่าจะไปยังสื่อมวลชน

คือก็ก็ในในสำนวนที่คำพิพากษามันเขียนแบบนั้นนะครับที่ผมฟังมาก็เป็นแบบนั้นหมายความไม่ยับไม่รับพยานใหม่ รับเฉพาะพยานพิสูจน์หลักฐานจากเจ้าหน้าที่วิทยาการเดิมเมื่อปีสี่แปดครับ เท่านั้น เท่านั้น ค่ะ ซึ่งเรียน เรียนดิฉันไม่มีความรู้ทางกฎหมายนะคะแต่แต่แค่สงสัยจากคำที่คุณมงคลกิจ
เรียกว่าไม่ใหม่หรือเปล่าคะที่ศาลไม่รับคือไม่ใหม่หรือเปล่าคะ เอ่อไม่ใช่คือความจริงแล้วเนี่ย เอ่อตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถเก่านะฮะแต่วิธีการพิสูจน์หลักฐานเรื่องเอ่
กรอบแผ่นป้ายทะเบียนอ่าเรื่องรูแผ่นป้ายทะเบียนค่ะเรื่องอ่า
ลักษณะการบุบยุบของแผ่นป้ายทะเบียนตัว serial number ของแผ่นป้ายทะเบียนที่
พระจอมเกล้าธนบุรี รวมทั้งตัวถังของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยรวมทั้งกรมขนส่งทางบกเนี่ยค่ะ
คือสารไม่รับหลักฐานตรงจุดนี้ คำว่าไม่รับหมายความว่าถ้ารับจะต้องวินิจฉัย
แต่ถ้าไม่รับก็ไม่ต้องวินิจฉัยไงครับ ซึ่งซึ่งที่ไม่รับเนี่ย
เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกใช้ตั้งแต่การดำเนินกระบวนการยุติธรรมในสามศาลหรือเปล่าคะ
เอ่อเขาบอกอ่าท่านบอกว่าในสำนวนนะเอ่อไม่ได้บอกอะไรแต่ บอกว่าไม่รับหลักฐานนี้ค่ะ
ไม่รับหลักฐานนี้แสดงว่าเขาใช้หลักฐานเดิมก็คือจากเจ้าหน้าที่วิทยาการ
พิสูจน์หลักฐานเดิมของเจ้าที่ตำรวจของสองท่านค่ะที่เคยเพราะอีกอย่างหนึ่งคือ
การสืบพยานเจ้าหน้าที่วิทยาการก็ไม่ได้เบิกความเพิ่มเติมอะไรในส่วนของการรื้อฟื้นคดี ค่ะ
คือคือดิฉันอาจจะไม่ได้ ในส่วนของพยานบุคคลที่มีการกลับคำให้การ
ก็คือคุณทัศนีหานพยัคฆ์ เอ่อทาง เอ่อทางศาลท่านก็วินิจฉัยว่า เอ่อ
การให้การเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละช่วงเวลาตั้งแต่พนักงานสอบสวนเบิกความ
ที่ศาลชั้นต้นเดิมแล้วก็มาเบิกความที่ศาลรื้อฟื้นคดีเนี่ย ค่ะ
มีการให้การขัดกันถือว่าเป็นพยานที่ไม่ให้น้ำหนัก อ๋อค่ะ
ไม่ให้น้ำหนักเหมือนกับว่าฟังความไม่ได้ว่าครั้งไหนจริงครั้งไหนเท็จ
แต่การตัดสินครั้งที่แล้วเนี่ย ท่านฟัง แต่การตัดแต่พอมาให้การครั้งใหม่เนี่ย
ท่านไม่ฟังเขาเรียกว่าฟังไม่ขึ้น ครั้งครั้งใหม่นี่นับนับครั้งไหนคะ
อันไหนที่เรียกที่เรียกว่าครั้งใหม่ สุดท้ายก็คือครั้งกุมภาไงฮะ
กุมภาแปดเก้าสิบกุมภาที่ ก็คือตอนค่ะก็คือตอนที่ ตอนที่มีคำร้องขอรื้อฟื้น
อ่าใช่ไหมคะ ซึ่งซึ่งอันนี้มีการพูดถึงคุณทัศ
ไม่ฟังแปลว่าเป็นพยานที่แบบเบิกความขัดกันในหลายช่วงเวลา ในหลายช่วงเวลา
จึงไม่สามารถที่จะรับฟังได้ พยานพยานตัวรถเนี่ย ค่ะ แล้วนอก
คือไม่รับพอไม่รับแปลว่าไม่ต้องวินิจฉัยค่ะครับอ่าแล้วนอกเหนือจากนี้ที่เป็น
เป็นเหมือนกับเป็นจุดสำคัญในการยกคำร้องที่ถ้าเราดูจากรายการที่ยื่นไปของทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะ
มีอันไหนที่เป็นจุดสำคัญที่สารท่านใช้ในการวินิจฉัยอีกไหมคะคุณมงคลกิจ
ก็มีแค่ในส่วนของพยานบุคคลที่เราเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
เป็นการให้การที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นคุณทัศนีหานพยักษ์
คุณป้าทองเลศถูกไหมฮะ วงศรีชา ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเจ้าของรั้วผมจำชื่อไม่ได้นะครับ
เมื่อปีสี่แปดแล้ว ค่ะคุณคุณมงคลกิจ คุณมงคลกิจคะดิฉันสรุปความถูกไหม
คือเท่าที่ฟังเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวรถป้ายทะเบียนกรอบทะเบียน
หรือว่าบุคคลที่ยื่นไปในการขอรื้อฟื้นคดีเนี่ย
คือดิฉันสรุปความถูกไหมว่าเท่ากับเท่ากับว่าไม่ได้ใหม่
เพียงพอที่จะใช้รื้อฟื้นคดี
คือเดิมทีที่ให้ลื้อฟื้นคดีเนี่ยคือคือกรณีในสับวาปี

เมื่อไปเช็คประวัติมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
มันไม่ใช่มีคนเดียวที่สมอ้างว่าเป็นคนขับรถ
ยังมีในยังมีในเสิร์ชอีกถูกไหมฮะ ค่ะ

แล้วก็ไม่ได้เราทางทางยุติธรรมเอง
ไม่ได้เบิกความของท่านนี้ด้วย

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หลักฐานใหม่เนี่ย
หลักฐานใหม่มันก็มีอยู่สองตัวด้วยกัน
ก็คือตัวตัวรถตัวรถกับตัวในสับวาปี

ซึ่งคุณมงคลกิจดิฉัน

ในเมื่อรับรื้อฟื้นคดีแล้วเนี่ยแล้วเราก็ยื่นไปเพิ่ม

แต่เพราะเอิญว่าศาลท่านหรือท่านผู้พิพากษาเนี่ย
ไม่รับไม่รับแปลว่าไม่วินิจฉัย
ครับ ค่ะ คุณคุณมงคลกิจ ไม่วินิจฉัยก็ต้องยกคำร้องครับ

อันนี้มันเป็นประเด็นค้างคาตั้งแต่ตอนที่ยื่นพยานเข้าไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่ต้นปีนะคะคือการที่ไม่ใช้ไม่ใช้คุณสับวาปีเนี่ยมันแปลกไหม
เพราะว่าอันนี้มันดูจะใหม่สุดนะ หมายความว่าคือ
หมายความว่าคือทางน่าจะเป็นทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ในฝ่ายผู้ปฏิบัติงานน่าจะไม่มั่นใจในตัวในสับวาปี
ว่าเป็นคนขับรถจริงเป็นคนขับรถชนคนตายจริง

ค่ะ กระทรวงยุติธรรมไม่เชื่อใช่ไหมคะ?
กระทรวงก็ไม่เชื่อเองใช่ ไหมคะไม่เชื่อ ก็เลยไม่เบิกความ

คงปรึกษาหาลือกับสตชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะไม่นำพยานปากนี้ขึ้นมา
แต่นำในสับวาปีมาที่ศาลแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ขอเบิกความ
ค่ะทีนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กับการที่มีชื่อคุณสับวาปีออกมายอมรับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีอีกชื่อหนึ่งก่อนหน้านี้ซะด้วยซ้ำไป
มันกลายเป็นว่ามีหลายคนออกมายอมรับว่าเป็นคนขับรถชนในวันนั้นน่ะนะคะ

คือจริงถ้าคนตามข่าวใหม่ที่สุดนะ

แต่ไม่ได้เอาขึ้นเนี่ยอันนี้เสียดายไหมคะ?
ในมุมผมคือในมุมผมที่ผมรู้สำนวนอยู่แล้ว
ผมว่าในศัพท์ไม่ใช่คนไม่ใช่คนที่ขับรถ
แล้วคุณมงคลกิจว่ามันแปลกไหมอะ
ที่ออกมาในเรื่องนี้มันเลยทำให้เรื่องนี้มันดูแบบ ขบวนการรับจ้างหรือสงสารครูที่คุณครูติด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
ความบริสุทธิ์ของคุณครูแต่ก็ยังน้อมรับคำพิพากษา
หรือคำสั่งยกฟ้องของศาลครับ
ค่ะคุณมงคลกิจด้วยเวลาเท่านี้
แต่เราได้ประเด็นทั้งหมดจากคุณมงคลกิจหมดเลยนะคะ
ขอบคุณคุณมงคลกิจสำหรับตอนนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าลองมาไล่เรียงกันดู
เพราะว่าจริงแล้วถ้าถามว่าชื่อคนขั้นตอน

อยู่ในสามศาลไหมอยู่อยู่เยอะด้วย
แต่ของใหม่ที่มาทีหลังในระหว่างที่ขอรื้อฟื้นคดีเนี่ย

แล้วก็เป็นชุดที่ยื่นไปของกระทรวงยุติธรรม
อย่างที่ถามเมื่อสักครู่นี้ว่ามีข้อสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ๊ะทำไม

แต่ดิฉันไม่มีความรู้ทางกฎหมายเลยว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ออกมาในสื่อมวลชน
ว่าคนนู้นให้สัมภาษณ์คนนี้ให้สัมภาษณ์
สัมภาษณ์แต่ละครั้งไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในศาลก็แล้วแต่เนี่ยเกี่ยวไหม
ที่เป็นเหมือนกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าจริงแล้วเรานัดท่านมานะคะแต่ว่าวันศุกร์รถติดค่ะ
แต่เดี๋ยวโฟนอินตลอดรายการเลยค่ะอาจารย์ปรเมฆสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเท่าที่ได้สัมภาษณ์มาอยู่หลายคดีนะคะ
เวลาเราพูดถึงการรื้อฟื้นคดีหรือแม้กระทั่งการต่อสู้คดี

รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด

หมายถึงตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนเลยนะคะ
แล้วก็อะไรที่เตรียมได้เนี่ยให้ไปใส่ตั้งแต่แรกนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่แน่ใจ

แล้วก็ยิ่งไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้
ว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่กระทรวงยุติธรรมยื่นไป

สวัสดีครับค่ะ

ความรู้เรื่องกฎหมายคดีนี้ค่ะ

อาจารย์เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณมงคลกิจนะคะ
ซึ่งคุณมงคลกิจก็ทำงานกับกระทรวงยุติธรรมด้วย

ที่ทางกระทรวงยุติธรรมยื่นไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวรถป้ายทะเบียนกรอบทะเบียน

จริงต้องเข้าใจอย่างนี้คุณจอมขวัญผมอธิบายนิดเดียว

รถที่ชนไม่ใช่นครพนมนะ

แต่เป็นมุกดาหารใช่ไหม

เขาอ้างว่ามีพยานหลักฐานใหม่
พอยื่นต่อสารชั้นต้นสารชั้นต้นไต่

แต่ว่าเวลาเขาไปสู้ทีหลังเขาสืบทีหลังเนี่ย

คันเก่าไปพิสูจน์หลักฐานใหม่
อันนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ไม่
พยานหลักฐานใหม่ประเด็นก็ต้องเอารถบคห้าหกมุกดาหารมา
เอานายสับวาปีมานี่คือเหตุที่เขายื่น
ถ้ายื่นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นศาลก็ไม่ให้หรอกครับ
ว่ารถคันนี้ไม่ได้ชนนะเนี่ยไปทำสีมาแล้วพิสูจน์

ประเด็นเนี่ยผมบอกอยากพูดตรงว่าเป็นการเบี่ยงประเด็นแล้ว
เพราะว่านายศัพท์เองก็ต้องมาเบิกความแต่นายศัพท์ไม่เบิกความ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมในศัพท์ไม่มาเบิกความ
อันนี้ต้องต้องชมคุณปัญญามาเม่น
ไปเอาข้อมูลมาหมดว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหน

แล้วรถไอ้คันที่อ้างตามยื่นคำร้องครั้งแรก

อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่พูดถึงตัวรถ

ซึ่งเดี๋ยวนะคะแม้ว่าจะ
แม้ว่าจะพิสูจน์ด้วยหน่วยงานใหม่หรือละเอียดกว่าของเก่าก็ตามเหรอค

ถ้าจะทำอย่างนี้ต้องทำตั้งแต่สารชั้นต้นเลย
อย่างที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อตอนแรก
ต้องทำตั้งแต่สารต้นไม่ใช่มาทำเอาตอนทีหลัง
อาจารย์แต่ว่ามันเป็นพยานหลักฐานเก่า

ในเมื่อมันอาจจะพูดถึงรายละเอียดบางอย่าง
ที่ไม่ได้พิสูจน์ตั้งแต่ตอนสารสามชั้น
หรือว่ามุมบางมุมเหลี่ยมบางเหลี่ยมของเนี่ยของหลักฐานพวกนี้เนี่ย

อะคะ ฮัลโหล

อาจารย์ขัดช่วงตอนนี้ไม่ได้เลยนะสำคัญมาก

คุณผู้ชมคะที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะ
มันมีป้ายทะเบียนของรถอยู่สองคันนะคะ
แล้วก็เป็นทะเบียนเนี่ยบใบไม้คอควายห้าหกนะคะ
แต่เป็นบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
กับบใบไม้คอควายห้าหกมุกดาหาร
แล้วก็รถก็พูดถึงสองคันนะคะ
รถพูดถึงสองคันแต่สีเนี่ยก็ใช้คำว่าสีเขียวเหมือนกันนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ที่อาจารย์พูดถึงสับวาปี

คนที่ชื่อสับวาปีเนี่ยจริงไม่ได้ออกมา
หลังจากที่ครูจอมทรัพย์พ้นโทษนะคะ

ออกมาช่วงกลางปีห้าเจ็ดเดือนมิถุนา
ในขณะที่ครูจอมทรัพย์เนี่ยนะคะ
พ้นโทษจากการได้รับอภัยโทษ
ออกมาวันที่ สาม เมษายนปี ห้าแปด
ทีนี้ไม่ใช่สับวาปีคนเดียว
ที่บอกว่าตัวเองเป็นคนขับรถชนในคืนวันเกิดเหตุ
ก่อนหน้านี้มีเสิร์ชรูปสะอาดอีกคน
ตัวเองเป็นคนขับรถชนในเหตุการณ์วันนั้น

ตัวรถป้ายทะเบียนรถกรอบป้ายทะเบียนรถเนี่ยนะคะแม้ว่าจะพิสูจน์ในเหลี่ยมใหม่ใช้
ละเอียดในการพิสูจน์ใหม่ใช้หน่วยงานใหม่ในการพิสูจน์
ยังไงก็ไม่ถือว่าเป็นของใหม่เหรอคะ?

ไม่เป็นเป็นพยานหลักฐานเก่าที่ควรพิสูจน์มาตั้งแต่ต้น
ทีนี้ไปพิสูจน์แล้วเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ย
ไอ้สีเขียวที่ติดหน้ารถติดกับมันเป็น

สีเขียวของป้ายกับที่ไปติดที่รถจักรยานเนี่ย

ที่จริงรถเวลามันวิ่งเวลามันเบรกน่ะ
เวลามันชนพอมันเบรกนั้นหน้ามันก็ทิ่ม

คืออาจารย์จะบอกว่ารายละเอียดต่อให้ใส่ไป
มีการวัดเป็นเซนติเมตรสูงต่ำในการคำนวณว่า
ใช่รถที่เฉียวชนกันจริงหรือเปล่า

ไม่ใช่สาระสำคัญและมันพิสูจน์ไม่ได้
แม้กระทั่งสีตัวรถนี้ไม่เคยทำ
เขาบอกว่าไม่เคยทำเอาไม่เคยทำ

มันมีบาดแผลอยู่ที่โดนรั้วรวดหนาม

เพราะฉะนั้นในส่วนของหลักฐาน
ที่เกี่ยวข้องกับตัวรถป้ายแล้วก็กรอบป้ายเนี่ยนะคะ

เรียกว่าเป็นของใหม่ที่จะใช้ในการขอรื้อฟื้นคดี

เพราะคุณทัศนี อยู่ อ่าแต่ทีนี้ ไม่ก็พยาน นี่เคยเบิกความแล้ว
ในแง่ของสมมุตินะที่ฉันลองคิด
คือการลำดับเหมือนกับได้มานั่งแล้วลำดับความอีกที
ทบทวนความจำอีกทีแล้วมาสรุปอธิบายอีกที

คือในคำให้การเขาก็เขาก็ให้การมาแล้วชั้นสอบสวน

คือคนเคยเห็นอย่างไรเนี่ยพอเจ็ด
แปดปีสิบปีมาบอกเห็นอีกอย่างเลยนะ

ผมบอกแล้วไงที่คุณจอมขวัญพูดถูกที่สุดเลย
อยากให้เข้าใจว่าทุกอย่างต้องว่ากันในศาลชั้นต้น

ผมบอกให้เลยคดีนี้พลาดตรงไหนคดีแรกเลย

ที่เธอสืบแค่สองปากเนี่ยผมว่าเป็นเพราะความชะล่าใจ

เลยไม่เอาพยานที่เหลือพยานแวดล้อมอื่นเข้ามา
เช่นตอนไปทำผมไปช้อปปิ้งไปติดต่อ
ขอซื้อรถฮอนด้าเซลล์อ้างไว้ครบแต่ไม่มาสืบ

แล้วเคยอ้างไว้แล้วจะไม่เคยไม่เป็นพยานหลักฐานใหม่เหมือนกันครับ
อันนี้คือที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่นี้คือตอนสู้กันตั้งแต่สารชั้นต้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อ้างพยานสิบสองปากแต่เอามาสืบตัวเองปากหลานปากหนึ่ง
ซึ่งในนั้นมีคนช่างเสริมสวยมีเซลล์ฮอนด้าที่ตัวเองไปตกลงซื้อ
ถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักมันจะมากกว่านี้

เพราะมันนานเกินไปแล้วเคยอ้างแล้วว่ามีพยานหลักฐาน
การลื้อฟื้นหนึ่งต้องทำลายหลักฐานพยานหลักฐานอันเก่า
เขาก็กำลังทำลายทำลายโดยบอกรถคันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่
แต่ไม่มีพยานหลักฐานใหม่ที่มาสนับสนุน
ไม่มีนายศัพท์ไม่มีบคห้าหกมุกดาหาร

คดีรื้อฟื้นต้องมีสองส่วนด้วยกันครับ
งั้นแสดงว่าในมุมของอาจารย์ปรเมฆคือของใหม่
ถ้าถามว่าเท่าที่ดูข่าวของใหม่มีไหม

แต่ เวลาใช้ในศาลขอรื้อฟื้นคดีไม่ได้ใช้

อาจารย์พักสักครู่อาจารย์ต้องอยู่กับเราก่อนนะคะ

ของครูจอมทรัพย์ในการรื้อฟื้นคดี
มีชื่อหนึ่งขึ้นมาคือสับวาปี

ที่เป็นคนมาอ้างว่าตัวเองเป็นคนชนในวันนั้น
มีก่อนหน้านี้คือเสิร์ชรูปสะอาดอีกคนนึง
ซึ่งอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ทำให้เกิดความสงสัยว่า
ตกลง คนที่ทำมันคือใครกันแน่

เหนือจากนี้การพูดถึงรถอีกคันนึง
บใบไม้คอควายห้าหกเหมือนกัน
แต่ตรงจังหวัดต่างกัน

สับวาปีบอกว่าตัวเองเอาไปชนใช่ไหมคะ

แต่ว่ามีอีกคนนึงออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่า
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดรถคันนั้นอยู่ที่เขา
ชื่ออุบลชัยบันค่ะคุณผู้ชม
แต่กลับมาอาจารย์คะ

ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้คือสิ่งที่ต้องใช้
แล้วจะเข้ารักษณะว่าใหม่ในการขอลื้อคดี
คือสับวาปีกับรถทะเบียนมุกดาหารใช่ไหม นั่นแหละคือพยานหลักฐานใหม่
อาจารย์วิเคราะห์ว่าเพราะอะไรเพราะอะไร จริงแล้วเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันคือห้างบคห้าหกมุกดาหารเนี่ย
กับนายสับวาปีนี่คือตัวสำคัญที่จะชี้ให้เห็นว่า
นี่เป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน

แต่มันเคยมีแต่ณสกลนคร
แล้วกับคุณกับคุณจอมทรัพย์

เขาสืบครึ่งเดียวแค่ว่าพยายามพยายามทำลายหลักฐาน

ไอ้บคห้าหกสกลนครนั้นไม่ได้ชน

คือต้องทำลายพยานหลักฐานเก่า

ต้องให้เห็นว่าพยานหลักฐานเก่าไม่น่าเชื่อถือ
และมีพยานหลักฐานใหม่ที่มาน่าเชื่อถือมากกว่า
วันนี้เราเห็นการไต่สวนการสืบพยาน
มีอยู่แต่เฉพาะการทำลายหลักฐานเก่า
ซึ่งการทำลายหลักฐานเก่าก็น้ำหนักน้อย

ต้องเข้าใจว่าองค์ประกอบมันสองส่วนด้วยกัน
ทีนี้ถามว่าทำไมนายศัพท์ไม่ออกมา
ผมพิจารณาศัพท์ไม่ออกมามันก็จะมีปัญหา

มาอ้างมันมาจากไหนแล้วทำไมไอ้ตรงเนี้ย

เป็นเพราะข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมไม่ครบ
พอไม่ครบปั๊บก็ไปไม่ได้ไปไม่เป็น
ถ้าข้อมูลครบตรงนี้เขาคงไม่ยื่นหรอก

ก็อ้างแต่ตัวเลขทะเบียนแต่ไม่มีตัวรถ

คือว่าลื้อฟื้นคดีอาจจะเหมือนกับอาจจะมีน้ำหนักมากกว่านี้
ถ้าใช้บคห้าหกมุกดาหาร

อ้างว่าตัวเองเป็นคนขับวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้คือข้อเท็จจริงใหม่

ในสำนวนไม่เคยมาปรากฏในสับวาปี
ในสำนวนไม่เคยปรากฏรถมุกดาหาร
คือจะบอกไม่มีใครรู้มาก่อนว่ามันมี

อันนี้คือพยานหลักฐานใหม่ที่ต้องนำสืบ

ค่ะอาจารย์อย่างนี้เนี่ยเวลา

จริงแล้วถ้าสองอย่างที่เชื่อว่ามีน้ำหนัก

ควรจะยื่นเข้าไปแต่ว่าไม่ได้ใช้ตั้งแต่ต้น

ไว้คราวหน้าค่อยคุยใหม่สวัสดีครับ ค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป